บางประเภทที่มันเป็นสัตว์แสนรู้
แมวแมวถูกไหมนกนกก็แสนรู้เหมือนกัน
นี่แต่จะพาไปดูอีกหนึ่งสัตว์แสนรู้อยู่ที่วัดดังที่จังหวัดนครปฐมวัดหว่าง วัด สว่างอารมณ์พาไปดูไปดูไปดูนี่นี่ นี่คือสัตว์แสนรู้ที่ผมบอก อ๋อ วัด สว่างอารมณ์ อยู่นี่อะ เฮ้ยนี่เหรอคะ จริงเหรอ
วัดหว่างวัดหว่างวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมที่นี่แหละครับ

ท่านนะแบ่งพื้นที่บางส่วนของวัดจัดโครงการ

ตอนนี้เนี่ยมีประมาณสักหกถึงเจ็ดตัวนะ
ที่สำคัญวัวควายช่วงพวกนี้

อ๋อมันเป็นกันเองมันเชื่อง

เขามีชื่อว่านายบางพุ่มทอง

จนมันจำเสียงได้
เนี่ยพอพี่แกมานะโอ้โหมันมาออข้างหน้าเลย

มีม้าด้วยเหรอ?

นั่นดิมีหมดทุกอย่าง ด้วย
มีทั้งวัวควายมาอยู่ในคอกเดียวกัน
มาแบบมาแบบแสนรู้มากๆเลยนะทีนี้ คุณพี่บางเนี่ยนะฮะเขาก็ตะโกนถามไงว่า มาอยู่รวมๆกันอย่างนี้
แล้วช่วงนี้มันโควิดสิบเก้าระบาดนะ

กลัวโควิดบ้างหรือเปล่า
ต้องดูแลตัวเองกันด้วยช่วงนี้นะจ๊ะ